คำนเรศและกรรมการธนดลอยู่เบิกครับมีความเห็นให้ฝ่ายแดงใจเด็ด สี่สิบเก้า และตักศิลา สี่สิบแปด
ส่วนกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับ
ให้ใจเด็ด สี่สิบแปด ตักศิลา สี่สิบเก้า สองต่อหนึ่งเสียงครับ

มุมแดงชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงนะครับ

กรุ๊ปชื่อเท้าทองบาง
เชื้อพรมอายุ ยี่สิบห้า ปี

สปปลาวครับ ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้งชนะ สามสิบหก แพ้ สิบสอง เสมอ สอง ครั้งครับ ฟอร์มข้างหลังแพ้ ที เค โอ เพชรชาติชาย ชาวไร่อ้อย ยกที่สองที่เวทีมวย

ศึกกกรรมนาศชื่อเกียงไกรธนันไทยสงฆ์
อายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
ชกมาแล้ว สี่สิบแปด ครั้ง ชนะ สามสิบหก แพ้ สิบ ครั้ง

ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์ไพฑูรย์กบกลางครับ
มวยคู่นี้นะครับรูปร่างช่วงชกครับ
เท้าฝั่งโขงสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร
ส่วนจรวดศึกนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ
มวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วครับฝ่ายแดงครับ
เท้าฝั่งโขงฝ่ายชนะคะแนนมาที่เวทีมวยไทยรัฐเมื่อวันที่สองเมษาครับ
เคยใช้บริการกันมาที่นี่นะ ใช้บริการกันแล้วชอบอะก็เลยมาใช้บริการกันอีก ใช่ครับ

ครับวันนี้ฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบน้ำหนักแต่มาแทนกระทันหันครับ อ่า
เดี๋ยวดูครับน้ำเงินนี่มีพี่กัมปนาท ชุนสุวรรณนะครับถอดมงคลให้
ขณะที่มุมแดงนี่มีดีเซลเอฟเอลกรุ๊ปครับถอดมงคลให้
ตามยกที่หนึ่งมวยล้างตาครับ
เท้าฝั่งโขงจากสปปลาวครับเท้าฝั่งโขงเอฟเอกรุ๊ป
แดง หนึ่งร้อยสามสิบสอง น้ำเงินมาแทนนะครับจรวดศึกกกรรมนาศ
คู่นี้แดงเคยเอาชนะมาที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่แหละครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับไปดูกบกลางให้คะแนนมี
เอกจิรวัตรอินเอี่ยมชุมพลอินตยศแล้วก็สุวิทย์กาลีชิต

แต่ว่าแทนก็ไม่ใช่แทนนะมันก็มีการฟิตซ้อมตลอดมีรายการอยู่นะ

ตรงนี้เออถ้าหากว่าไม่พร้อมไม่สมบูรณ์จริงเนี่ย
ทางด้านทีมงานวันทรงชัยไม่เอามา ต้องดูแล้วพิจารณาแล้วว่ามีความพร้อมในการออกศึก นี่มีรายการรออยู่ ไอ้ตัวเนี่ยที่ทำเอาจ่า ปล่อยมายากปล่อยมายาก อืมจรวดศึกไง

ที่ก่อนการชกของเราจะเกิดก็วันนี้แหละ

การฟิตซ้อมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพี่น้องแฟนๆจะคิดว่าเฮ้ยเด็ก
พร้อมเว้ยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อ่า แล้วช่วงดีด้วยวันนี้น้ำหนัก ดีด้วยนะครับจรวดศึกกกรรมนาศมาใหญ่เลยอะพี่ปะ ซ้ายเจอซ้ายนี่ไหม โอ้นี่น่าจับตาติดตาม
ด้วย ว่านะ แม่ แต่รายจากสปปลาวนี่เท้าฝั่งโขงนี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดานะ วันนั้นต่อยรายการวันทรงชัยรายการใหญ่เลยนะ อืม แป๊บ เดียวน่าจะเป็นมวยใหญ่เลยนะ เออ
เกือบจะเกือบจะได้ชัยชนะอยู่แล้ว

ในการต่อยเพชรชาติชายไหม
หรือว่าไปเจอฮุกไปทีเดียวเต็มเลย

ขาวฝั่งโขงนี่ก็เกิดมาจากศึกยอดมวยไทยรัฐเหมือนกันนะ
มาสร้างชื่อที่นี่ชกมาสนุกสนุกหลายไฟต์แล้ว มวยซ้ายกับซ้ายด้วย ต้องเอาตีนหน้ามาช่วยครับตีนขวา ฝีมือจัดจ้านนะครับนี่ไอ้เท้าฝั่งโขง แต่ในเหนียวแน่นแข็งแกร่งก็ต้องลุ้นครับจรวดศึก นี่เป็นเกมยกแรกนะครับกับยอดมวยไทยรัฐโดยด็อกเตอร์ อืม
พูดถึงแฟนที่ชื่นชอบผลงานของวันทรงชัยนะ
นัดใหญ่พบกันที่ราชดำเนิน
จัดไป แต่ใหญ่มากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม แสงมณีกับธนนชัยครั้งที่แปด
หลังจากที่เจอกันมาเจ็ดครั้งนี่ชนะสามแพ้หรือว่าชนะคนละสามครั้ง เสมอ หนึ่งครั้ง เอ ชนะ สามแพ้สาม เสมอหนึ่ง
มาเจอกันครั้งที่แปด ที่เป็นคู่นำแล้วก็มาอีกคู่หนึ่งกับพันพยัคฆ์กับซุปเปอร์แบงค์
มีพิชิตชัยนะน็อกไม่น็อกการเจอกันอีกครั้งกับปืนกล ลูกนิมิตนี่
ฝนหลวงต่อให้นะเจอกับฝนหลวงร้อยยี่สิบห้าและกิ่งซางเล็กก็มาร่วมรายการนี้ด้วยกับเพชรเมืองชน
และเปิดหัวด้วยหกแสนบาทคนคอนดาวรุ่งที่แฟนมวยกำลังจับตาติดตามกันตลอดเจอกับทางด้านเริงศักดิ์น้อย

คนคอนนี่เป็นนักมวยเด็กๆนะครับที่แฟนมวยนี่จับจ้องเลยนะตอนนี้
มาซ้ายเม็ดนี้เต็มครับ
ครับมวยรองคู่เอกเราผ่านมาแล้วครับยกแรกครับ นี่บรรยากาศภายในสนามครับแฟนมวยยังคึกคัก ครับ

แฟนมวยที่ศรัทธามวยครับ
มวยไทยพันธ์แท้ศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
แล้วก็อย่าลืมนะเดือนนี้เป็นเดือนกันยายน ครับ
ครบรอบหนึ่งปีของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เชื่อเหลือเกินว่าคุณจูเนียคุณนิกเนี่ย

จะมีนัดใหญ่ครบรอบหนึ่งปีก็คือวันที่ยี่สิบสี่กันยา

น้ำดื่มและอาหารเลี้ยง แฟนมวยครับโอ้โ ห

เอ้าดูต่อครับมวยคู่นี้น้ำเงินมาแทน
ก็จริงแต่การเตรียมตัวเขาบอกว่าเกินร้อยครับ

เสาร์สิบเจ็ดกันยายนสนุกพร้อมกันนะครับ
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต

พบกับนักร้องหนุ่มขาแดนซ์ครับ
และลุ้นเงินล้านกับช่วงร้องได้ให้ล้านสัญจร
อัปเดตความเคลื่อนไหวกับสองผู้ประกาศข่าว
จากไทยรัฐทีวีตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไป
วันนี้มาในแนวตั้งรับนะครับ

เขารู้ใจนะรู้ใจจาตุนะ

ซ้าย โต้ติดบัง จรวดศึก
เดี๋ยวก็ต้องมีการเดินเน้นในนะ

นี่ครับซ้ายเห็นไหมแต่ละแข้งเห็นไหม
ขวาคอยถีบซ้ายคอยเตะไปเรื่อยครับ

ค่อยออกนะแต่ซ้ายนี่ใช้ได้เลยนะครับ
กลายเป็นวันนี้เท้าฝั่งโขงจากสปปลาว
ถ้าโดนคอนี่คอหลุดจากบ่าเลยนะพี่ป่าลูกนี้นะ
เป็นเด็กที่น่ารักนะผมว่านะอายุน้อยด้วยนะ

โตเร็วมากก็ไม่ดีนะกระดูกไม่ถึง

เอาหมัดคืนมา สวนคืน

จรวดศึกวันนี้ หนักใช้ได้เลยอะ

สะอึกแล้วก็หยุดเป็นช่วงเลยนะ

แล้วตอนนี้เท้าฝั่งโขง

ที่พวกดุดันนะ ต้องตื้อต้องตื้อเข้าไปแล้วเนี่ย

เตะแรงนะแข้งซ้ายนี่ ทุบแต่

น่ากลัวเลยมีหมัดนี่น่ากลัวเลย

คืนซ้ายตรง ขวาสลับสลับ

เท้าฝั่งโขงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้ว

ออกออกไม่ไม่ไม่เข้ามุม

เผ่าฝั่งโขงหมดยก๒
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับตามสูตร

อ่า เมื่อกี้คุยกับพี่ชัยเนี่ย ทั้งคู่

หนึ่งนะ อ่า ครับผม

ปลาวนะครับ เอาเดี๋ยวดู
ว่าไฟล์นี้ ชนะได้ไม่ได้ครับ

ผ่านมา ซุปเปอร์เกียรตินครชน

ตีนซ้าย คู่นี้ก็ดูก็น่าจะ
เบียดนะ เออกินแดงลำ

เป็นอันไง นานๆแข้งซ้ายออก
ปึกแต่ละปึกสะอึกสะอื้นเหมือนกันนะ

เตะซ้ายต่อยซ้ายมาเป็นลูกคู่เลยอะแน่นมาเลย เดิน
เฮ้ยถ้าหันล่างนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ

หนึ่งสองหนึ่งสองเจอแข้ง
ซ้ายสวนแม่มันหมัดมาเป็นชุดเหมือนกันนะ

ท้าฝั่งโขง กล้าออกด้วย

ไม่กลัวโดนก้านคอเลยอะ โอ้นี่มี
มีสะดุ้งแล้วมีสะดุ้ง ผมดุจริงเลยพี่
ป่าดู มันมั่นใจเลยนะครับ

เบียดงัดศอก เดิน แข้งมา
พิชิตความเจ็บปวดนี่
สวมหมวกกันให้ดี
หมัดให้ดีฮุกลำตัว
เห็นไหมแม่มีเจาะยางมีลำตัวมีทุ
อย่างนะ อาวุธคมใช้ได้
ถ้าซ้ายจรวดศึกไม่ทำ
เผ่าฝั่งโขงหมดยก๒
เป็นประตูเลย เรียบร้อยเลย โอ้โหนี่แหละครับ บอกได้ไม่ได้เลยมวย ยอดมวยไทยรัฐ โอ้โห

ขึ้นได้ แม่สวนไปสวนมาบวกทีเดียว
เป็นประตูเลยท่านผู้ ชม เออเนี่ยดูดิ มาดูครับเรียบร้อยเลย

แล้วนะโอ้โหเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่า พลิกล็อกอีกคู่หนึ่ง นี่แหละครับ ยอดมวย

เอาตายเลย คือมองตามเกม

แพ้ ที เค โอ จรวดศึก